ฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูการแข่งขันที่เป็นกีฬาฮาเฮของคนในชุมชน

คือมันเป็นการสร้างความสัมพันธ์ความสนุกสนานสามัคคี
เขาบอกว่างานนี้แข่งกันตั้งแต่รุ่นจิ๋วไปจนถึงรุ่นใหญ่
แล้วแต่ละคนแต่ละทีมนี่โอ้โหไม่มีใครยอมใคร
ทั้งสนุกตื่นเต้นมั่นห้าครบรถไปดูกัน
วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งวิ่งวิ่ง
พวกเราคือขบวนการ Power Ranger
มีกี่สีอะ โอ้ครบอย่างเงี้ย
ครบไหม เหมือนวิ่งมาแปลงร่างปราบดาวร้าย
จริง

ทำมาแล้วเนี่ยโอ้ยน่ารักมาก
คุณเห็นไหมเร็วแรงอันนี้ก็เร็วแรงแซงทุกโค้งมาเหมือนกันนะคุณ
อันนี้เป็นการแข่งขันวิ่งระยะ แปดสิบ เมตรนะคะ แล้วก็มีการแข่งขันวิ่ง ร้อย เมตร สองร้อย เมตร ด้วยไม่ใช่แค่แข่งวิ่งทางตรงอย่างเดียววิ่งกระ

คือเขาแข่งกันตั้งแต่น้องชั้นอนุบาลนะคุณ

แต่ละวัยเขาก็แข่งกันแบบจริงจังดุเดือดมาก
โดยเฉพาะเด็กเล็กยิ่งจริงจังมาก

ที่เขาเรียกว่าเป็นการแข่งขันวิ่งปั่นล้อยาง

ใช่แล้วคือการแข่งขันกีฬาทั้งหมดนี้นะคะคุณผู้ชม
เป็นการแข่งขันที่ทางเทศบาลตำบลช้างขวา
อำเภอกาญจนดิตจังหวัดสุราธานี
เขาจัดขึ้นเพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์
ระหว่างชาวบ้านในพื้นที่ตำบลช้างขวาทั้งสิบสองตำบล

การทำงานร่วมกันแล้วก็ความร่วมมือกันของคนในหมู่บ้านนะคะ
โดยครั้งนี้ถือว่าเป็นการจัดงานขึ้นครั้งที่หกแล้ว
ภายใต้ชื่องานว่างานช้างขวาเกม

มีวิ่งทางตรงแปดสิบเมตรร้อยเมตรสองร้อยเมตรนะคะ
แข่งขันกันแบบสี่วัยด้วยกัน

มาดูการแข่งขันวิ่งตีวงล้อวิ่งปั่นล้อกันบ้างวิ่ง

ตีแล้วก็ปั่นวงล้อไปจนถึงเส้นชัย
แล้วก็การแข่งขันวิ่งกระสอบแบบนี้
หลายคนคุ้นเคยกันดีสำหรับการแข่งขันวิ่งกระสอบนะคะ
และนี่ก็คือการแข่งขันเรือบก

ใช่แล้ว อ๋อนึกว่ากลัวขาหักไหม
ต้องใช้ความสมัครสมาธิสามัคคีนะ

สนุกสนานมากจริงก็ยังมีการแข่งขันวิ่งซุปเปอร์แมนอีกด้วยนะ
วิ่งซุปเปอร์แมนคือต้องเอากางเกงมาใส่ไว้ข้างนอก

แล้วก็วิ่งแล้วก็เปลี่ยนกันเหมือนวิ่งผลัด
แต่ถอดกางเกงเปลี่ยนกันไปเรื่อยแบบนี้นะคะ

แล้วค่ะและปิดท้ายด้วยการแข่งขันที่
ไม่ต้องใช้ความเร็วแต่ใช้ความแรง

ไปดูและก็ลีลาดีนี่คือการแข่งขันการประกวดหางเครื่องนะคะ

นี่นะแรงมากส่วนกระโปรงอันนี้ก็

มันมากสุดฤทธิ์มากเลยแต่ละสีเขาไม่มีการยอมกันนะ
นี่เขาใช้วัสดุเหลือใช้มาทำเป็นชุดด้วย
พลาสติกเป็นการรีไซเคิลนะคะ
ส่วนสีอื่นแต่ละสีคุณดูเขาจะมีเอกลักษณ์ที่มันแตกต่างกันออกไปนะคะ
ลีลาก็เนี่ยตามวัย นะสมวัยอันนี้ก็คือวัยแบบว่า ค่ะ
วัยทำงานเขาก็จะแบบเต้นแบบสวยงามมีออกสเต็ปที่มันค่อนข้างจะเหมือนกัน
เด็กเขาก็จัดเต็มเหมือนกันสนุกสนานมาพร้อมกับรอยยิ้มเสียงเฮฮานะคะ
ก็ถือว่าเป็นภาพความสนุกสนานที่เป็นการแข่งขันกีฬาฮาเฮที่เรานำมาฝากคุณผู้ชม
เพราะว่าการแข่งขันนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเกิดความรักความสมัครสมานความสามัคคีกันของคนในชุมชนทั้งสิบสองตำบลนั่นเอง

ดูสนุกสนานเวลามีงานประเพณีงานกีฬาสีใครถนัดแข่งขันกีฬาเอาก็เล่นไป
ใครชอบเต้นสนุกสนานร้องพงร้องเพลงเต้นลำก็แข่งกันไป
ฉันจะอยู่ตรงไหนเลย ค่ะ ก็อยู่หน้าห้างเนี่ย
หมอลำเหรอคะอยู่หน้าห้าง เออเต้นไป หน้าห้าง สนุกสนานนะ